อีกหกวันถึงวันออกสลากินแบ่งรัฐบาล
วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปเตรียมพร้อมไว้ก่อน

เพราะว่าวันเสาร์ที่สิบสามมิถุนายนนี้
เป็นวันครบรอบการจากไปของราชินีลูกทุ่งพุ่มพวงดวงจันทร์
ครบรอบ ยี่สิบแปด ปี คุณผู้ชมฟังไม่ผิดนะครบ ยี่สิบแปด
ที่ตำบลบ่อสุพรรณอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรี
คนเยอะมากเลยขนาดยังไม่ถึงวันนะก็มีการเตรียมจัดงานนะฮะ
เป็นการบรรลึกถึงอดีตราชินีลูกทุ่งพุ่มพวงดวงจันท
ครบรอบยี่สิบแปดปีแล้วอันนี้เลขเด็ดเลยชาวบ้านบอกว่าเอาเลขนี้แหละนะ
เออยี่สิบแปดพอดีนะพระอธิการประสงค์คุณากโรเจ้าอาวาส
วัดทัพกระดานนะฮะแล้วก็นายสุวัสดิ์เหลืองวิลัย
วัยวัชกรคณะกรรมการวัดเองก็แจ้งที่ประชุมว่ายี่สิบแปดปีครบรอบ
ในปีนี้จะมีการทำบุญอย่างเดียวเป็นการอุทิศส่วนกุศลให้กับพุ่มพวงดวงจันทร์
ในวันเสาร์ที่สิบสามมิถุนายนนี้ใครจะไปก็ไปได้
ส่วนการแสดงมหากรรมคอนเสิร์ตที่เคยทำกันมา
มหรสบคื้นเครงที่มีคนไปเยอะ
งดก่อนนะ งดก่อนก็ยังมีโควิดอยู่ไงมีพรกฉุกเฉินอยู่มันรวมตัวไม่ได้ เอางดไปก่อน

ส่วนประชาชนแฟนเพลงจะไปทยอยเดินทางไปได้
นำดอกกุหลาบสีแดงไปนะไปจุดทูบเทียนกราบไหว้ขอโชคขอลาบได้

บรรยากาศคนก็ไปกันคึกคักและเริ่มคึกคักตั้งแต่วันนี้แล้ว
เพราะว่าใกล้ถึงวันออกสลากินแบ่งรัฐบาลพอดี
ก็แห่ไปขอโชคขอลาบกันไปนะฮะ
ประชาชนไปกราบไหว้เสี่ยงเซียมซี
เขากระซิบทีมข่าวมาแบบนี้คุณผู้ชม
เราไม่ได้พูดเองนะชาวบ้านกระซิบมา

ได้เลขห้ากับเลขเก้าในปิงปอง
คนก็ได้สองตัวบ้างสามตัวบ้าง

ผมได้มาเขย่าไป๓ทีครับได้มาเลข๓

มันก็มีหลายชุดตัวเลขคุณผู้ชม

ชุดที่สามเนี่ยน่าสนใจ ยังไงคะ

เลขสามเลขสี่เลขเก้าอะไรอย่างนี้ฮะ

กับเลขที่มันติดเอาไว้ในรองเท้าสีแดง

หรือว่าแม่พุ่มจะให้โชคกันนะ

ชาวบ้านก็เออมันประหลาดดีมันตรงกัน

โดยเฉพาะเลขที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่เกลี้ยงแล้วนะ